สวัสดีครับเช้าวันนี้หลายพื้นที่โดยเฉพาะคนกรุงเทพต้องฝ่าฝนมาทำงานนะครับ
ฝนตกหนักหลายจุดหลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมขังแน่นอนครับ
หลายจุดที่ก่อนหน้านี้ต้องเผชิญกับสถานการณ์วิกฤตที่มีระดับน้ำทางธรรมชาติเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ว่าจะเป็นในเขื่อนรวมไปถึงลำคลองต่าง
ตอนนี้ต้องเข้าสู่ภาวะจับตาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ
เพราะว่าเริ่มส่งผลกระทบในหลายพื้นที่
แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่อง
เกิดอะไรขึ้นในระยะนี้สถานการณ์แบบนี้จะอยู่ยาวต่อเนื่องไปนานแค่ไหน

ตอนนี้อย่างที่ทุกคนได้ทราบกันนี้ว่ามีประกาศจากกรมบุตุนิยมวิทยาตั้งแต่วันนี้
ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่เก้าเป็นช่วงที่ทั่วไทยจะมีปริมาณฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ปัจจัยหลักตอนนี้ก็เนื่องมาจากแนวฝนที่ถูกก่อตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จากการเหนียวนำของพายุลูกนี้แหละครับ
มีการดูดเอามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าพอมีพายุลูกนี้ก็ดูดให้แรงขึ้นนะครับเอาความชื้นมามากขึ้น
ประกอบกับบริเวณความกดอากาศสูงจากบริเวณทางตอนบนเนี่ยนะครับ
มีการแผ่ปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศจีนแล้วก็มีการขยายออกมา
ดังนั้นจึงมีการดันเอาแนวฝนเนี่ยนะครับเลื่อนต่ำลงมาด้วยเช่นเดียวกับในฤดูหนาวนะครับ
ปกติแนวฝนแนวลมเนี่ยนะครับจะมาทางภาคอีสานตอนบนนะครับ
ดังนั้นฝนนะครับก็จะค่อยมาทางภาคอีสานหลักนะครับ
เป็นฝนที่มาจากบริเวณทางตอนบนก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
โดยเฉพาะฝั่งที่ติดกับลาวต้องเจอกับความแปรปวนสภาพอากาศอย่างรุนแรงในระยะนี้นะครับ

ส่วนอีกหนึ่งจุดนะครับก็คือในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยตอนบน
เป็นอีกหนึ่งจุดครับที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด
เพราะว่าเป็นบริเวณที่ความชื้นเข้ามาปกกลุ่มอย่างต่อเนื่อง
มีหนึ่งจุดก็คือบริเวณจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
ตอนนี้สถานการณ์อยู่ขั้นวิกฤตแล้ว
จากการคาดการณ์ก็พบว่าเป็นไปตามกรมบุตุนิยมวิทยานะครับ

ฝนนั้นยังคงตกต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็มีโอกาสทำให้เกิดเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นด้วย

สถานการณ์ฝนสถานการณ์คลื่นจะสงบลงนะครับ
และนอกจากนี้เองจากการตรวจสอบก็พบว่า
หลังจากที่มีพายุลูกนี้
เคลื่อนที่มาทำให้เกิดความปั่นป่วนสภาพอากาศ
สิ่งที่น่าจับตาต่อไปก็คือช่วงหลังวันที่สิบสอง
คาดการณ์ว่าจะมีห่อมความกดอากาศต่ำอีกหนึ่งหย่อม
เข้ามามีบทบาทต่อสถานการณ์ฝนในเมืองไทย
ดังนั้นในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเรา
นี่คือช่วง๓วันที่ผ่านมาสีเขียวคือ
และจุดที่อยู่ตรงนี้ก็คือบริเวณจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
เป็นจุดที่ถึงแม้ว่าจะมีเทือกเขาตะนาวสีกั้นไม่อยู่นะครับ

เหมือนพื้นที่ในจังหวัดตากจังหวัดกาญจนบุรีฝนเลยเยอะหน่อย

หลังจากนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปถึงวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงนะครับ
สังเกตว่าค่ำคืนนี้ฝนอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่บริเวณภาคใต้
แต่ว่าตอนบนฝั่งที่ติดกับลาวมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับ
ช่วงเวลาที่น่าจับตาก็คือช่วง สายของวันพรุ่งนี้นะครับ
เก้าโมงก็จะเริ่มมีฝนเข้ามาปกคลุม
แล้วก็ต่อจากนั้นก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของประเทศไทยนะครับ
เฉพาะภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนกลางคือจุดที่ต้องระวัง
นี่คือปริมาณน้ำฝนสะสมนะครับเยอะกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
และที่สำคัญครับคลื่นครับต้องเน้นย้ำนะครับ
ตอนนี้คลื่นกลับมาสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับ สองถึงสี่ เมตร
อันดามันตอนบนจนถึงตอนกลางเลยนะครับ
นี่คือสิ่งที่ต้องไปเตือนกันในช่วงที่มีความแปรปวนสภาพอากาศแบบนี้
และทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ